ปีก่อนเนี่ยแฟนสาวคนปัจจุบันของคุณเสกโลโซก็คือคุณอีฟอภิษยา
ได้เป็นโจทยื่นฟ้องคุณการวิพากรอดีตภรรยา
ซึ่งในการส่งข้อความแต่ละครั้งจำเลยมักใช้สัพพนามแทนโจทย์ว่า

ส่วนเหตุที่โจทย์ก็คือคุณอีฟเข้าใจว่าสรรพนามดังกล่าวหมายถึงเธอเนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าเธอเคยถูกเชิญไปออกรายการหนึ่งทางโทรทัศน์
แล้วพิธีกรรายการดังกล่าวสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกต่อคำพูดที่ว่า

โดยพิธีกรบอกว่าจำเลยหรือพิการเป็นผู้กล่าวประโยคดังกล่าว
อกจากนี้ค่ะยังมีพยานซึ่งเคยเป็นลูกน้องของจำเลย
เบิกความว่าจำเลยเคยส่งข้อความพูดคุยกับพยานผ่านทางไลน์
และมีการพาดพิงถึงโจทย์ด้วย
สารเห็นว่าข้อเท็จจริงที่นำสืบมารับฟังได้
ในเบื้องต้นว่าจำเลยส่งข้อความทางเฟซบุ๊ก
กล่าวหาโจทย์ในลักษณะว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี
เลวซามเป็นเหตุให้เสียชื่อเสียง

ฟังได้ว่าคดีมีมูลในความผิดฐานหมินประมาท
โดยการโฆษณาและจะนัดสอบคำให้การจำเลย
และตรวจพยานหลักฐานในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ
ทันทีที่ทราบข่าวบันเทิงไทยรัฐรีบโทรศัพท์ไปสอบถามคุณอีฟค่ะ

ก็เลยกวนผู้จัดการส่วนตัวค่ะโทรไปหาคุณน็อตแม็กซิม
ซึ่งให้สัมภาษณ์ว่าคุณอีฟเองก็กังวลกับเรื่องดังกล่าว
ซึ่งเมื่อวานก็เพิ่งจะกลับมาจากอุดรพร้อมกับพี่เสก

ส่วนคู่กรณีพี่การวิพากรได้ตอบคำถามผ่านทางไลน์ว่า
ทราบข่าวแล้วและไม่ได้หวั่นอะไร

เย็นนี้นัดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสัมภาษณ์
พรุ่งนี้รอฟังคำตอบนะคะว่า
ทางพี่การวิพากรจะว่าอย่างไรบ้าง
แต่ว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
ทุกวันนี้พี่การก็ยังโพสต์เกี่ยวกับงูเหลือมอยู่เลย

เดี๋ยวเราได้ติดตามกันต่อในบันเทิงไทยรัฐแน่นอนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้